เรื่องราวน่ารักแต่คราวนี้เป็นความน่ารักของลุงหลานหลานลุง
เบิ้ลปฐุมราชกับน้องมินตาหลานสาวสุดที่รักคุณผู้ชมค่ะ

เบิ้ลเขาก็เลยอวยพรวันเกิดบอกเลยว่าน่าเอ็นดูมาก

วันนี้วันเกิดของมินตราใช่ไหมคะ

เราต้องถ่อมตัวว่าถึงหนูจะขี้เหลแต่ทุกคนก็ยังรักหนู
ขอให้อยู่กับเป็นร่มโพล่มไทรของลุงตลอดไปโอเคไหม

อกกันซะให้ยากเลยลุงเบิ้ล สามขวบเนี่ยยังรู้เรื่องดีขนาดนี้ ไม่รู้ว่าโตขึ้นนี่โอ้โห ลุงเบิ้ลเขาจะห่วงหลานสาวคนนี้ขนาดไหนนะคะเนี่ย ร้อย เปอร์เซ็นต์เชื่อ สินะ เออ ค่ะ อืม โอ้ น่าจะห่วงมากนะ คะแล้ว อืม ค่ะ อะ คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้